พี่นางสิริพรอำไพพงศ์นั่นเองค่ะ
แต่ก่อนอื่นบอกตรงนี้ว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าถูกกี่ใบ

ไปช่วยตั้งแต่จังหวัดอุดรธานียันอุบลราชธานีเลย
เมื่อเช้านี้ก็ไปแจกทั้งข่าวสารน้ำแล้วก็แบงค์ร้อยให้กับชาวบ้านเนี่ยค่ะ
มาต่อแถวรับกันแบบแฮปปี้ทั่วหน้าเลยนะคะ